ช่วงหลายวันวันนี้มีเหตุการณ์ฆ่ากันตายเกิดขึ้นหลายคดี
เกิดขึ้นจากความรักบ้างเกิดขึ้นจากเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวบ้าง
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดทั้งคู่
คบกันก็เป็นแฟนกันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องของความหึงหวง
ผู้ชายไปที่บ้านของผู้หญิงเอาปืนยิงผู้หญิงตาย
พ่อแม่ฝ่ายหญิงมาเห็นทำยังไงดีก็ยิงพ่อแม่ผู้หญิงตายอีกสองคน
รวมสามศพรวมเป็นสามศพคาบ้านเหตุผลเพราะความหึงหวงเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น
คืออยากถามเหมือนกันนะว่าคำว่ารักของคุณเนี่ยมันสะกดยังไง
ทำไมรักแล้วต้องฆ่าเขาขนาดนั้นแล้วพ่อแม่เขาอีกนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบ้านเลขที่ สามศูนย์เจ็ด หมู่ สาม ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองเชียงราย
ตำรวจสพบ้านดุไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ที่ห้องรับแขก
มีศพนายอุดมกิมศรีอายุห้าสิบเจ็ดปีสภาพอืดแล้วครับเพราะว่าตายมาสามวัน
ในห้องนอนใหญ่ไปพบอีกศพหนึ่งคือนางนัชชากิมศรีอายุห้าสิบเอ็ดนะฮะเป็นภรรยาของนายอุดม
อืดแล้วเหมือนกันเพราะว่าตายในวันเดียวกัน พบอีกหนึ่งศพนางสาวสวรสกิมศรีอายุ ยี่สิบ
ลูกสาวของ ทั้งสองคนที่พบสองศพแรก นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนในห้องนอนของตัวเอง
สภาพก็ขึ้นอืดแล้วเช่นเดียวกันรวมสามศพ พ่อแม่ลูกนะครับ
จากการสอบส่วนเบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายก็เข้ามาช่วงของกลางดึกไปเจอพ่อก่อน
นอนตะแคงอยู่บนเตียงในห้องรับแขกก็เอาปืนเจาะยิงเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัดจนเสียชีวิต
อันนี้เป็นภาพจำลองเหตุการณ์นะครับจากนั้นเดินต่อไปในห้องนอนของคนที่เป็นภรรยา
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันอันนี้พ่อหันหลังอยู่ยิงท้ายทอยพ่อก่อนโอ้โหเดินเข้าไปต่อ
ไปเจอแม่ แม่เนี่ยเอาปืนจ่อยิงที่เบ้าตาขวาเลย เสียชีวิต ค่ะ คือแม่นอนอยู่
สุดท้ายคนร้ายใช้ปืนกระบอกเดียวกันไปเจาะยิงแฟนสาวของตัวเองที่กกหูขวา
อีกหนึ่งคนเขาก็นอนอยู่เหมือนกัน ทุกคนถูกยิงที่ศีรษะทั้งหมดคนละหนึ่งนัด
วันพฤหัสที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยสักประมาณเที่ยงคืนได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นสามนัดแต่นึกว่าประทัด
ก็เลยไม่เอกใจแหละครับเพราะแถวบ้านจุดประทัดกันบ่อย
ทางภาคเหนือนะเชียงใหม่เชียงบรายก็ไม่เอกใจหลังจากนั้นเอ๊ะทำไมหายไปทั้งบ้านสามวันสามคืน
หายไปไหนกันเอกใจก็เลยมารู้ทีหลังว่าเขาถูกยิงตายไปแล้วอืม

ก่อนเกิดเหตุนี่พอได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงปืนเสียงอะไรไหมครับ ฮะ ที่จริงคล้ายๆว่ามีเสียงดังคล้ายๆกับตกอย่างนี้เนาะเขาผมหูเนาะ เขาก็เกินรับเกินตีที่เนี่ย อืม อ๋อ กี่วันละ อืม มันก็หลายวันแล้วก็เขามาหูวันนี้ก็ตกใจเออจะหือเนาะ ก็คือเขาได้ยิน
บ่ถึงว่าจะยิงกันตายเนาะ บอกขึ้นบ่ถึง

สาวเป็นยังเคยเห็นจ้ะ เขาไม่ได้อยู่นี่เนาะ ลูกสาวเขา เอาลูกสาวไม่อยู่นี่เหรอ
ตำรวจเขาตั้งปมสงสัยไว้ว่าเอ๊เป็นแฟนนุ่มหรือเปล่า อืม
แฟนนุ่มก็มาติดพันธุ์ลูกสาวบ้านนี้อยู่เพราะว่าจากพยานหลักฐานที่
ก็เลยไปขอสารอนุมัติออกหมายจับแฟนนุ่มคือนาย
นี้เป็นชาวแม่จันทร์จังหวัดเชียงบรายนะฮะล่าสุดกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้าติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
เขาหลบหนีไปอยู่ที่เชียงใหม่ครับการจับกลุ่มเริ่มจากสืบสวนข้อมูล
ทะเบียนกไก่ออ่างแปดศูนย์หกแปดเชียงบรายหลบหนีเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่
นะครับตำรวจก็เฝ้าติดตามอยู่จนไปเจอรถคันนี้
จอดอยู่ที่หน้ามร้านสะดวกซื้อใกล้กับสนามกอล์ฟลานนา
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบก็ไปเจอกับนายนวราธรแล้วก็นางพัศธร
คุณาแสงคำซึ่งเป็นแม่ของเขาเองนะฮะอยู่ในรถตรวจสอบในรถ
ก็ไปพบปืนของกลางเป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติเก้ามมยี่ห้อ
ผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาตอนเที่ยงคืน
ก็กลับไปถึงบ้านพักมีปากเสียงกันกับแฟนสาว
ความหึงห่วงไปเที่ยวกันมาแล้วหึงห่วงครับจนทะเลาะกันหนักมาก
ตัวเขาเองก็เลยเอาปืนยิงใส่แฟนสาวหนึ่งนัดนะฮะยิงใส่แฟนก่อนนะฮะ
ไปรอบนึงแล้วด้วยอ่าหลังจากนั้นพ่อแม่ของแฟนสาวมาเห็น
ทำยังไงดีล่ะพ่อแม่เห็นว่าไปฆ่าลูกสาวเขา
ก็เลยตัดสินใจยิงพ่อกับแม่อีกคนละนัดแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
สุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวพร้อมของกลางไปส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคือภาพจำลองเหตุการณ์ตอนแรกเนี่ย
เป็นการจำลองโดยการที่บอกว่าไปฆ่าพ่อแม่ก่อน
แล้วก็ไปฆ่าแฟนเป็นการคาดการณ์ก่อนที่จะจับตัวคนร้าย
แต่จากการให้ปากคำของผู้ต้องหาคือเขาฆ่าแฟนเขาก่อน
แล้วพ่อแม่ไม่เห็นก็เลยยิงพ่อแม่เสียชีวิตต่อไปอีกสองคน
ค่ะเดี๋ยวรอผลชนะสูตรพลิกศพของเจ้าหน้าที่นะคะ